รู้ก่อนร้อนหนาว สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนสงสัยว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยฝนจะตกหรือไม่
บอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าฝนตกครอบคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศนะคะ
ซึ่งจะหนักหรือจะเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับทิศทางของลมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
สภาพอากาศเนี่ยอุณหภูมิสบายๆนะคะ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ขณะที่ภาคกลางมีฝนไม่มากเท่ากับภาคตะวันออกนะคะ
ที่มีพื้นที่ติดกับทะเลเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศา จุดใดมีฝนคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามันค่ะคุณผู้ชม
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฟ้ายังมีฝนค่ะ
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ไปไหนมาไหนเนี่ยพกร่มนะคะ
แล้วก็กะระยะเวลาการเดินทางให้ดีค่ะเพราะว่ารถเนี่ยอาจจะติดได้
คุณผู้ชมค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเบลเยี่ยมค่ะ
คุณผู้ชมที่นั่นเกิดหิมะตกแบบนี้เป็นหิมะลงฤดูนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนประเทศในยุโรปนะคะ
จะก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแต่ที่เบลเยียมกลับเกิดหิมะตกแบบนี้ค่ะ
ทำให้ดอกไม้ที่ผลิบานตามถนนหนทางเนี่ยมีหิมะและน้ำแข็งเกาะค่ะ
เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ